กินเหล้าอยู่ที่ร้านร้านปิดก็ไม่ยอมกลับบ้านครับ
สาวคนสนิทโทรศัพท์มาตาม ก่อนที่จะบุกมาตามถึงที่ร้านเลย
คราวนี้ก็มีปากเสียงกัน ไม่ใช่แค่สองคนนี้นะครับ
ปรากฏว่าภรรยาของเจ้าของร้านพยายามห้ามนะครับ
แต่ว่าสาวคนสนิทของกตตรรายนี้นึกว่าภรรยาเจ้าของร้านเนี่ยเป็นพนักงาน
ร้านที่กตตลรายนี้มาติดพันด้วยก็โต้เถียงกันฮะจากนั้นสาวคนสนิทที่มาตามเนี่ย
พากาดมาอีกมาอีกสองคนและมารุมทำร้ายภรรยาเจ้าของร้าน ทีนี้เจ้าของร้านเห็นเหตุการณ์ก็เลยเข้าไปห้ามปรามครับ
กลับถูกกตตรเนี่ยตามลูกศรสีแดงเนี่ยนะครับเนี่ยลายเนี้ยเมากลางนะครับ
รุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะมีตำรวจของสน.ลาดกระบังครับ
มาระงับเหตุนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ประมาณตีสามนะครับ
วันนี้ครับคุณผู้ชมทางภรรยาเจ้าของร้าน ที่ทางสามีเขาบาดเจ็บเนี่ยนะครับ
มาร้องกับทางคุณเอกพบเหลืองประเสริฐครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็อย่างที่ทราบกันคุณเอกภพเป็นผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด
มาขอความเป็นธรรมและก็เล่าเหตุการณ์เพิ่มเติมนะครับ
บอกว่ากตตรคนที่ก่อเหตุมักจะมาดื่มกินที่ร้านเป็นประจำในช่วงเวลาหลังร้านปิดครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยมานั่งรอสาวคนสนิท ที่ทำงานอยู่สถานบันเทิงฝั่งตรงข้าม
ตอนเกิดเหตุครับสาวคนสนิทของกตตรเข้ามาในร้าน

จึงเกิดชุลมุนขึ้นสามีก็เข้าห้าม
แต่ปรากฏว่าถูกผู้ชายคนนี้เข้ามาต่อยจนล้ม
แล้วก็ใช้เท้าเตะที่ศีรษะ
นะครับสามีของตนก็แน่นิ่งเลยฮะคราวนี้หน้าคว่ำเลยนะ
เรียกตำรวจสอนอลาดกระบังมาระงับเหตุครับคนที่ก่อเหตุเนี่ย
พูดจากลางใส่ตำรวจด้วยบอกว่าตัวเองนั้นเป็นกตตรนะย้ำ
อีกครั้งหนึ่งคืออะไรคือคณะกรรมการตรวจสอบติดตามการทำงาน
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าจะโชว์บัตรให้ดูด้วยนะฮะหลังเกิด
เหตุครับก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สอนอราชกระบังปรากฏว่า พนัก
งานสอบสวนไม่รับแจ้งความนะครับ อ้างว่าคู่กรณีนั้นมา
แจ้งความไว้แล้วเป็นเรื่องเดียวกันครับเธอยืนยันว่าไม่ว่า
ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่ขอไกลเกลี่ยนะครับเพราะว่าสามีอาการ
หนักมากครับเป็นตายเท่ากัน
สมองบวมไม่ได้สตินะครับ

คือล้มลงไปแล้วเขาก็ใช้เท้าเตะ

แล้วก็ ก็เลยชวนมันก็เลยวิ่งออกไป ตามตำรวจค่ะ
อยากให้ดำเนินคดี ไปตามกฎหมาย

คุณผู้ชมครับทางเพจเขาก็เลยพาคุณนวลนะครับ
ภรรยาคนเจ็บเนี่ยไปเข้าพบกับผู้กำกับการสอนอลาดกระบังครับ
ขอความเป็นธรรมท่านภูมิกับก็บอกว่า
จะสอบสวนข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานนะฮะ
แล้วก็จะเรียกทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนนะฮะ